ถ้าสมมุติมันถูกนิยามว่าเป็นการใช้สิทธิพิเศษหรือใช้อภิสิทธิ์ในวันนั้น
คุณพิธาก็ยังจะยืนยันว่าย้อนกลับไปก็จะทำ
เพื่อให้กลับมางานพ่อให้เร็วที่สุดถูกต้องหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าในฐานะลูกชายคนโตเนอะ
แล้วถ้าเกิดมันมีทางเลือกอื่นผมก็คงจะทำวิธีอื่น
แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นลักษณะแบบนั้น
แล้วถ้าเกิดไม่ขึ้นลำนั้นแล้วต้องรอเวลา
ผมก็ไม่รู้ว่าผลพวงของรัฐประหารในช่วงนั้น

ในการที่จะทำเป็นหน้าที่เป็นเจ้าภาพให้คุณพ่อได้ หรือเปล่า
ส่วนเรื่องของบัญชีล่ะอยากจะอธิบายเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้ที่เคยพูดไหมคะ
อันนี้นี่เท่าที่เห็นเนี่ยรู้สึกว่าไปไกลกันเยอะ
มีถึงขนาดว่าโดนคุมถุงดำซึ่งผมก็ไม่เคยพูด
หรือบอกว่าโดนอายัดทรัพย์ผมก็ไม่เคยพูด
ในลักษณะที่ว่าไปที่ธนาคารแห่งหนึ่งแล้วจะเอาเงินออกมา
แล้วมันเอาออกมาไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือยังเป็นเป็นเรื่องจริงที่ผมยืนยันอยู่
ว่าเกิดขึ้นจริงแต่ไม่ได้เป็นลักษณะอย่างที่เห็น
มีคนที่เคยอยู่ในคอมมชสมัยนั้นว่าไม่เคยทำอย่างนี้กับใคร
ไม่เคยทำอย่างนั้นกับใครผมก็ไม่เคยพูดว่า มีคนทำอย่างนั้นกับผม
เช่นเดียวกันแต่ว่าไปที่ธนาคารต่างประเทศแล้วก็พยายามที่จะเอาเงินออกมา
เพื่อที่จะไปจ่ายเงินศพพ่อแล้วมันเขาบอกว่าเอาออกมาไม่ได้
อีกหนึ่งเรื่องค่ะจริงแล้วก็เป็นเรื่องไม่เกินคาดที่คุณพิธาจะต้องตอบ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะโดยเฉพาะเรื่องที่น่าจะพุ่งตรงไปที่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้
คนเห็นว่ามีปัญหากับอดีตภรรยาแล้วก็เห็นตอบหลายเวที
งั้นถามอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่คุณจะไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เวทีที่จัดขึ้นที่ของไทยรัฐนะคะก็เป็นประเด็นอีก

ก็ต้องตอบว่าไม่มีความรุนแรงในครอบครัวผมนะครับ
ในอดีตที่ผ่านมาแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากับคุณตายแล้ว
แต่ก็ยังเป็นพ่อกับแม่ที่ดีให้กับพี่พิมได้นะครับ
ก็ได้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งแต่ในขณะเดียวกันเมื่อมี ลูกสาวที่จะต้องกังวล
ผมก็เหมือนเดิมก็คือจะต้องตอบสนองความสงสัยของพี่น้องประชาชน
แล้วก็ต้องมีการชี้แจงตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ มีการชี้แจงว่าไม่มีความรุนแรงในครอบครัวผม
แล้วตอนนั้นเนี่ยผมทำผ่านไทยรัฐที่เดียวเพราะผมรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าทุกสิ่งที่กล่าวหามาหาผม
ไม่ว่าจะมาจากใครแล้วผมตอบโต้เป็นปิงปองปิงปองปิงปองไปมาเนี่ย
มันจะกลายเป็นลูกสาวผมพี่พิมที่อยู่หน้าสื่อทุกหน้าสื่อบนความขัดแย้งของของคุณพ่อคุณแม่เขาโดยตลอด
ผมก็ตัดสินใจว่าโอเคอธิบายครั้งเดียวแล้วก็ทีเดียวจบ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเมื่อ มี มีคนที่ต้องการที่อยากจะ มีคำถามเพิ่ม
หรืออยากที่จะชี้แจงผมเนี่ยผมก็ต้องคิดว่าตอนนี้ลูกเจ็ดขวบ
มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องบริหารหาสมดุลระหว่างความเป็นนักการเมืองที่จะต้องอธิบาย
สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็โดนกล่าวหา
แต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องแน่นอนเขาก็อยากจะให้อยากจะให้ผมตอบโต้ไปเลย
ปิงปองกลับไปเลยว่าจริงแล้วมันอะไรกันแน่
แต่ในขณะเดียวกันมันคือการทำลาย อาจจะต้องเป็นการทำลายคนอื่นไปด้วยนะครับ
แล้วก็อาจจะต้องถึงลูกสาวผมผมก็ยับยั้งนับช่างใจแล้วถ้าไม่
ถ้าไม่มีลูกสาวผมอาจจะบริหารสถานการณ์นี้อีกรูปแบบหนึ่ง
แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าผมมีลูกสาวอยู่คนเดียวแล้วผมก็รักเขามาก
เพราะฉะนั้นก็ต้อง บริหารสถานการณ์เรื่องนี้อีกแบบ
บางเรื่องที่มันจะจำเป็นที่จะต้องกลืนเลือดก็ต้องกลืนเลือด
เพราะว่า ลูกสาวมีค่าพอที่จะกลืนเลือดกับเรื่องแบบนั้นก็เลยต้องตอบแบบนี้ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์
ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง